สวัสดีค่ะข่าวกีฬานะคะกับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรธค่ะ
ก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะ
เขาก็ออกมาบอกว่าในการรับใช้ทีมชาติไทย
เขาพร้อมที่จะลงเล่นในทุกตำแหน่งค่ะ
ดาวเตะจากทีมการท่าเรือธนบูลเกษารัตน์นะคะออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ตัวเองสามารถลงเล่นได้ในทุกตำแหน่งในทีมชาติไทย
โดยในเกมล่าสุดนะคะที่ไทยอุ่นเครื่องเปิดบ้านเสมอกับคองโกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี ถูกอากิระนิชิโนะถอยจากแดนกลางให้ไปยืนเป็นเซนเตอร์
ร่วมกับมานูเอลทอมเบียค่ะซึ่งธนบูลก็บอกนะคะว่าในส่วนของผลงานของตัวเอง
ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ
ไม่ว่าจะถูกลงไปเล่นในตำแหน่งไหนก็ตามค่ะก็จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดช่วยทีมให้ได้มากที่สุดนะคะ
เพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่มุมมองของโค้ชซึ่งเมื่อตัวเองมีโอกาสก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
เพื่อแฟนๆฟุตบอลชาวไทยค่ะ
ส่วนศาสลักไหประโคนนะคะอีกหนึ่งดาวรุ่งทีมชาติไทยก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเมื่อได้รับลงสนามทุกๆครั้งค่ะโดยเกมเสมอกับคองโกนะคะ
เพื่อเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีของทีมชาติไทยให้ได้ค่ะ
โดยทัพช้างศึกนะคะก็มีคิวที่จะลงฝึกซ้อมวันนี้เวลาหกโมงเย็นนะคะ
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตสนามซ้อมนะคะ
ก็จะเปิดให้สื่อมวลชนเก็บภาพได้ สิบห้า นาทีแรกของการซ้อมเท่านั้นค่ะ
ก่อนที่เกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่สามกลุ่ม จี นะคะ
วันที่สิบห้าตุลาคมวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ